คุณผู้ชมได้เห็นเพจเฟซบุ๊คอันนี้ไหมคะ
ที่มีการโพสต์เอาไว้เตือนสำหรับคนที่ไปออกกำลังกาย

เขาโพสต์เตือนเอาไว้ว่าให้ระวังวิ่ง

เพราะว่าในช่วงวันหยุดเห็นคนเนี่ยสามสี่คนวิ่งเอามีดไล่ฟันกัน
ทีมข่าวของเราเห็นโพสต์นี้ก็เลยตามความคืบหน้าให้คือลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับคนที่เขาไปวิ่งที่สวนจตุจักรไปคุยกับรอปภมาให้ว่าเออมันมีแบบนี้จริงหรือเปล่า
เพราะหลายคนเห็นโพสต์กลัวไม่กล้าไปวิ่งอะค่ะ
อุทัยทิพย์สังวิสิตเขาไปวิ่งที่สวนจตุจักรเป็นประจำเลยนะคะ
บอกกับทีมข่าวของเราว่าถามว่าเคยเห็นคนมีเรื่องชกต่อยกันไล่ตีกันไหม
เห็นเป็นประจำทุกอาทิตย์ค่ะพอตีกันเสร็จก็รีบวิ่งออกประตูกันไป
คนที่ก่อเหตุส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวค่ะ
เจอหน้ากันไม่ถูกกันหรือไม่รู้ไปเคยมีเรื่องอะไรที่ไหนกันมาก่อนหรือเปล่า
แล้วก็เหมือนกับว่าเออมาชำระแค้นกันที่สวนจตุจักรตรงนี้ค่ะ
ก็มีเรื่องชกต่อยกันอยู่เป็นประจำ เรื่องชกต่อยแล้วก็ไล่ตีกัน ไล่ตีกันก็ประมาณสักหกเจ็ดคนได้อะประมาณนั้นก็ไล่ไล่ไล่ไม่สนใจใครเลยเคยเจอแบบไล่ตีอะเอาไม้สามเอาไม้ เคยเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง
ไม้หน้าสามอะ ไล่ตีแล้วก็ก้อนหิน ตามสวนอะไรก็คว่างปลาอะไรอย่างนี้เหมือนเขาแบบไม่ถูกกันแล้วก็ไล่ฟันกันเองอะค่ะคนต่างชาติแต่เป็นเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวั่นอยู่
หวั่นอยู่หวั่นหวั่นว่าจะโดนลูกหลงเพราะว่ามันเริ่มรุนแรงขึ้น แต่ก่อนนี้ชกต่อยไล่ไล่ตีด้วยไม้นี่เริ่มเริ่มมีมีดมีอะไรเพราะว่าอนาคตอาจจะหวั่นแบบ อาจจะแบบไม่ใช่มีดอย่างเดียวละ
คุณผู้ชมที่เคยไปวิ่งที่สวนสาธารณะจตุจักรเคยเจอไหมคะ
คุณพี่ท่านนี้บอกเคยเจอเจอบ่อยด้วย
ส่วนพ่อค้าขายของในสวนสาธารณะจตุจักรเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเห็นค่ะกลุ่มชาวต่างด้าวมารวมตัวกันทุกวันอาทิตย์

กลุ่มเขาก็มาพักผ่อนหย่อนใจตามปกติ

แต่บางกลุ่มเขาทำตัวเป็นเหมือนเป็นแก๊ง
เป็นแก๊งอันทภาณเป็นแก๊งใหญ่มากันเป็นแก๊งอะ
ไม่ชอบใครเจอคู่อริก็เอามีดเอาขวานที่ซ่อนใส่กระเป๋ามา
ก็ทำร้ายคู่อริกันในสวนเลยค่ะ หน้าเลยนะ ส่วน หน้าหน้าห้องน้ำมาถึงก็ฟัน เอาขวานฟันเลย แล้วพกขวานเข้ามาเลยอะ อาวุธของเขาคือขวานมีดประจำ มีมีมาตลอด เออเราเราเห็นเลย
จำครับน้องเขามานั่ง นั่งพักผ่อน
พอดีกลุ่มนั่นมาไม่รู้เป็น โกรธแค้นอะไรกันมา

แจ้งมูลที่มาเอาไปรักษาไม่รู้ว่ารอดไม่รอด
ก็ยอมรับว่าน่ากลัวนะทั้งคนออกกำลังกาย
ทั้งคนไทยที่มาพักผ่อน

เราคนไทยไม่ยุ่งนะหรือว่าเขายุ่งกันเอง

แล้วทำไมเจ้าหน้าที่ไม่เห็นเหรอ

ในสวนสาธารณะจตุจักรเป็นยังไงบ้าง
รอปภบอกแบบนี้นะคะว่า
มีรอปภที่ดูแลความปลอดภัยยี่สิบห้าคน
แบ่งเป็นสองกะกลางวันสิบห้าคนกลางคืนสิบคน
ก็จะสลับกันขี่จักรยานตรวจสอบความเรียบร้อยยอมรับว่าเวลาที่มีเหตุการณ์ทำร้ายกันเนี่ยค่ะ
เคยเข้าไปห้ามแต่ห้ามไม่อยู่เพราะว่ากลุ่มต่างด้าวที่ก่อเหตุมากันเยอะครับ
รอปภห้ามเอาไม่อยู่อะเขาไม่ฟังอะอืม
ได้แต่พยายามผลักดันออกไปนอกสวนสาธารณะให้ไปมีเรื่องกันข้างนอก ครับ
ที่ผ่านมาก็ขอดูบัตรนะคะขอตรวจค้นนะคะแต่อาจจะหลุดรอดไปบ้าง
คือตรวจได้ไม่หมดเจ้าหน้าที่ก็น้อยบางกลุ่มเนี่ยเวลามีเรื่องกัน
ส่งอาวุธจากข้างนอกมันมีรั้วไงคะ ใช่บางกลุ่มยืนรออยู่ข้างนอก อ๋อใช่ฮะ
ส่งอาวุธข้ามรั้วมาให้มาตีกันข้างในอะ แล้วพอตีกันเสร็จ โอ้โห
เปลี่ยนชุดแล้วค่อยหนีออกไปก็มีคือเตรียมตัวเพื่อมาตีกันที่นี่
อืมรอปภบอกว่าประสานตำรวจให้มาตรวจอยู่บ่อยบ่อย
แต่ก็ยังเกิดเหตุซ้ำอยู่แบบนี้เรื่อยเรื่อยค่ะ กลุ่มชาวไทยใหญ่กลุ่มหนึ่ง
ที่เข้าไปพักผ่อนในสวนสาธารณะจตุจักรนะคะก็คุยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าก็มาที่สวนนี้บ่อยแต่มาทีไรก็ต้องคอยระวังตัว
เพราะว่ามักจะมีกลุ่มชาวต่างด้าวจากที่อื่นเช่นแบบกระเรียงบ้าง
เขมรบ้างที่เป็นบางกลุ่มที่แบบอาจจะไม่ถูกกันอะ มาเที่ยว ครับ
แล้วบางทีนะพกเหล้าเข้าไปในสวนไงแล้วก็ไปดื่มเหล้ากันไปเมากัน
มาเป็นแก๊งเป็นแก๊งนี่ไม่ใช่น้อยนะคะคุณผู้ชมไอ้แก๊งที่ว่าเนี่ย
คน บางทีใส่เสื้อแก๊งมาเลยอะใครมองหน้าไม่พอใจก็ไปรุมทำร้าย โอ้โห
ถ้าเคยมีเรื่องกันมาก่อนเนี่ยนะโอ้โหเหมือนกับมาชำระแค้น

เป็นเป็นเป็นแก๊งเลยพี่บางวันก็แบบห้าสิบหกสิบก็แบบเราก็มาเที่ยวไงพี่เราก็เที่ยวก็เราเที่ยวสนุกสนุกเราก็กลับแค่นั้นเลยไม่ต้องมาหาเรื่องกันไงพี่ เพราะว่าเราเป็นไอ้คนต่างชาติเรามาหาตังค์เราเก็บตังค์เราก็กลับแค่นั้นไม่ต้องไม่ต้องมาหาเรื่องกันแบบนี้ อืม ก็เป็นพื้นที่ของตำรวจสนบางซื่อค่ะ

ทีมข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปถามให้เลยนะคะ
ว่าเออมันมีต่างด้าวมาตีกันแบบนี้อยู่บ่อยตำรวจว่ายังไงอะ
ตำรวจบอกว่ามันก็มีจริงบ่อยจริงบางเหตุการณ์มีคนตายจริง
ตำรวจบอกว่าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็จัดเวรคอยสอดส่องดูแลอยู่ตลอด
ก็เดี๋ยวจะเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นก็แล้วกัน
มันก็จะเหมือนกับห้างแห่งหนึ่งแถวถนนรัฐพร้าว ค่ะที่มีต่างด้าวเยอะ
เขาจะมีศูนย์ในการต่อใบอนุญาตต่อวีซ่าต่ออะไรก็จะมาเจอกันทุกวันเสาร์อาทิตย์เยอะ
มารวมกลุ่มกัน แล้วพอกลุ่มไหนไม่ถูกกันก็ไล่กันทำร้ายกันเนี่ย